ฝนจะตกไหมเนี่ยพรุ่งนี้วันแห่งความรักเนี่ย
ฝนฟ้าขนองเนี่ยผ่านไปแล้ววันสองวัน
ที่ผ่านมาฝนฟ้ากระนองเกิดจากอากาศเย็นเขาค่อยดัน
ซึ่งหลายพื้นที่อย่างเมื่อวานนี้ก็มีรายงานมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
แถวภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็เจอไปซะเยอะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับพออากาศเย็นเข้ามาก็จะเป็นช่วงขากลับ
ช่วงขากลับเนี่ยก็เป็นฝนเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ฝนฟ้าขนอง
ก็จะเป็นฝนที่มีลักษณะแบบอึ้มครึ้มแบบนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากช่วงกลางสัปดาห์ก็จะเป็นช่วงดังกล่าวแล้วครับ
ช่วงที่อากาศร้อนค่อยดันกลับมาดันอากาศเย็นกลับขึ้นไป
ทั้งมาขาทั้งขามาขากลับฝนเหมือนกันแต่ว่าฝนต่างกันนะครับ
แต่ว่าจุดไหนจะต้องเจอบ้างจุดไหนจะต้องเจอเรื่องของความร้อน
ซึ่งยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยนะครับอาจจะต้องทนหน่อยใครที่ไปเที่ยวภาคเหนือในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองอย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามีอากาศเย็นหรือว่าลมหนาวจากประเทศจีนนะครับ
ค่อยดันลงมานี่คือช่วงต้นสัปดาห์นะครับกลางสัปดาห์แผ่ลงมาจนถึงกลางประเทศครับ
และหลังจากนี้ สี เหลืองส้มที่เป็นสัญลักษณ์ของความหนาวเย็นเนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยถอยร่นกลับไปนะครับซึ่งการมาครั้งนี้เนี่ยนะครับ
คนภาคกลางคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับภาคเหนือตอนล่างอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่า ตอนนี้ครับกระแสลมที่เอาความชื้นมาจากทะเลเนี่ยนะครับยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่มาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ถึงแม้ว่าในบางพื้นที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่าง
มีฝนฟ้าขนองตกแต่ว่าอุณหภูมิในช่วงเช้านั้นจะไม่ลดจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับ
จะไปลดลงอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์วันอังคาร
อุณหภูมิในพื้นที่ภาคเหนือตอนเช้าจะลดลงส่วนตอนกลางวันครับอากาศยังคงร้อนระอุนะครับ
ซึ่งในขณะนี้เองเนี่ยนะครับวันนี้ครับอุณหภูมิต้นอุณหภูมิในบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนบริเวณตอนกลาง
กรุงเทพมหานครก็พุ่งไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราคำนวณในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นยังคงพุ่งสูงต่อเนื่อง
กรุงเทพก็พุ่งมาอยู่ที่ประมาณสามสิบหกนะครับอย่างเช่นภาคเหนือก็ไปอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้านะครับ
เช่นเดียวกับภาคอีสานซึ่ง อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยนะครับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเย็นยังแผลลงมาอยู่นะครับ
แสงแดดนั้นจะค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษเพราะว่า ความเย็นที่มาเนี่ยนะครับมาพร้อมกับความแห้ง
ดูดกลืนเอากลุ่มก้อนเมฆหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเหนืออีสาน
ดังนั้นออกจากบ้านคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของอันตรายจากแสงแดดที่จะแรงเป็นพิเศษ
ส่วนตอนล่างจาก กระแสลมหนาวนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราก็ส่งผลทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ตอนกลางไล่ลงมาถึงตอนล่าง จะสังเกตว่าคลื่นเนี่ยนะครับเป็นสีฟ้าๆแล้วก็ออกไปทางน้ำเงินน้ำเงินเยอะหน่อยนะครับ
ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างในบริเวณพื้นที่ทะเล
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางตอนล่าง
ก็ต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ